แต่ไปดูเรื่องที่ทำให้ร้อนกว่าเพราะว่าอิจฉาตาร้อนนั่นเอง
ใช่โอ้โหอะไรหวานเวอร์ขนาดนี้คุณ
ไม่บอกเดี๋ยวไปดูคลิปเลยละกันว่าดิฉันจะพูดถึงอะไรค่ะ
ดูไปด้วยดิฉันจะบรรยายความรู้สึกไปด้วย
เป็นช็อตที่ขวัญอุสามณีค่ะ
ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มก๊อฟพิชยะนั่นเอง
ต้องบอกเลยว่าสิบปีเริ่มใหม่ยังไม่สายนะจ๊ะ
สำหรับนิยายรักภาคต่อเรื่องนี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่าสาดความหวานกันแบบไม่มีหยุดเลย
คือวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งจะให้ดูคลิปที่

อันนั้นมีการหยิกแกมหยอกแบบ hardcore เล็กน้อย
ไปเที่ยวภูเก็ตกันมาล่าสุดเลยนะคะ
ค่ำวานนี้ซึ่งเป็นวันตรงวันครบรอบวันเกิด

สาวขวัญเองก็ยกชวนแก๊งเพื่อนไปเซอร์ไพรส์
พร้อมกับเค้กก้อนโตที่เธอถือเมื่อสักครู่นี้
แถมที่สำคัญที่อิจฉาหนักมากก็คือ
งานนี้เหล่าฟอลลอเวอร์ใจละลายกันเป็นแถบเลยนะคะ

คือเขาอยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง
อย่างที่ขวัญเคยบอกว่าก๊อฟก็เหมือนแบบบุรุษพยาบาลไปด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงขวัญกันดูอีกครั้งหนึ่งจ้า
ไหนบอกอยู่กองไงโกหกอะตัวเอง
เตรียมมาจัดห้องให้หมีไง น้ำตาไหลอะ มี เปิดประตู ใจเหรอ
พี่ก๊อฟบอก พี่ก๊อฟบอก เดี๋ยวไม่ต้องมองตาม